คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ไปก่อเหตุ

เป็นคุณยายซึ่งเป็นแม่ค้าขายแตงโมนะคะ

ตำรวจรวบตัวได้แล้วก็นำตัวมาแถลงข่าวนะคะ

กล้องหน้ารถชาวบ้านเขาขับรถ
แล้วก็ไล่ตามคนร้ายที่ไปก่อเหตุ

อายุเจ็ดสิบปีคุณยายบังออน

ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา
จุดที่เกิดเหตุก็คือแผงขายแตงโม

แล้วเนี่ยพอยายร้องตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วย
โจรมาขโมยสร้อย พลเมืองดีเขาก็ขับรถตามเลย รถเขามีกล้องอยู่ที่หน้ารถด้วยก็เลยครับ
ไปไม่ทันนะเพราะคนร้ายเขาก็ไวไงขี่มอเตอร์ไซล์หลบหนีไปได้
แต่ท้ายที่สุดแล้วถูกตำรวจสพเมืองกาลสินเนี่ย
รวบตัวได้เมื่อวานแล้วก็นำตัวมาแถลงข่าว
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยคือนายชัยพรพันชัยนะคะ
แล้วก็ในวันที่เกิดเหตุผู้ต้องหาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็มาพบกับผู้เสียหายคือเจอคุณยายบังออนเนี่ย
ใส่สร้อยคอทองคำกำลังนั่งขายตังโม
อยู่ที่แผงขายตังโมตรงข้ามกับที่ทำการกำนันตำบลเหนือ
ทีนี้ก็เลยทำทีเข้าไปเหมือนจะเป็นลูกค้าไง
ไปขอซื้อแตงโมแล้วก็ขี่รถออกมา
ก็ยังวนเวียนดูลาดเหลาอยู่แถวแผงตังโมของคุณยายค่ะ
สบโอกาสย้อนกลับมาคราวนี้กระชากสร้อยคอทองคำสองสลึง
ของคุณยายแล้วก็ขี่หลบหนีไปนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องไปตรวจสอบประวัติก่อน
ว่าผู้ต้องหารายนี้เคยก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์
หรือว่ากระชากสร้อยแบบนี้มาหลายพื้นที่แล้วหรือเปล่า
แต่ยังไงก็ตามถ้ามีผู้เสียหาย
เคยเจอเหตุลักษณะแบบนี้สามารถไปชี้ตัวผู้ต้องหาได้นะคะ
ไปที่สพเมืองกาลสินแล้วนี่
คุณยายได้สร้อย คอทองคำหนักสองสลึงคืนนะคะครับ